เนื้อหอมถ้าไปดูแต่ละสูตรการจัดตั้งรัฐบาล
จะมีพักนี้ชาติไทยพัฒนาครับ

กำลังพอเหมาะกำลังพอเหมาะกำลังน่าชวนครับ
กำลังน่าชวนมาอยู่รัฐบาลเหลือเกิน
ไม่ว่าจะสูตรไหนก็ตามนะครับ
คนนี้หัวหน้าพรรคก่อนนะครับคุณวราวุฒิศิลปะอาชา
แต่ว่าผมจะพาไปเจออาประพัฒน์

วันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบสี่ ปี

สุพรรณบุรีครับศรีประจันทร์สุพรรณบุรี
โอ้โหนี่แหละครับการไปเจอนะครับ
ที่มีภาพหลุดออกมาว่าไปเจออดีตนายกทักษิณที่ฮ่องกงเนี่ยนะ
ไปแบบเพื่อนเก่าเขาทำงานด้วยกันมา
อาประพัฒน์กับคุณทักษิณเนี่ยเขาทำงานกันมาตั้งแต่
รู้สึกว่าเขาทำงานกันผมเกิดพอดีที่เขาร่วมงานกัน
คือเขาบอกสามสิบกว่าปีแล้วที่รู้จักกันมา
นี่แหละครับคืออภพัฒน์บอกว่า
คุณทักษิณเขาเนี่ยจะกลับประเทศไทยแน่นอนนะครับ
เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวและพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
วันก่อนคุณอุ้งอิ๊งบอกแค่วันใช่ไหม

ผมกับท่านนายกทักษิณนั้น
เราเคยทำงานร่วมกันมารู้จักกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด
ผมเป็นเลขารัฐมนตรี เขาเป็นนายตำรวจติดตาม
เขาเป็นคนเอ่ยเองเลยเขาจำได้มาตลอด
ดังนั้นความผูกพันตรงเนี้ย ถึง ข่าววันเกิดคล้ายวันเกิดท่าน
ผมก็ไปเยี่ยมไปให้กำลังใจจะอยู่ประเทศไหนผมก็ไป
ปีนี้ก็เหมือนกัน ท่านก็บอกว่ามาอำนวยอวยพรกัน
ในหมู่คณะ เหมือนเพื่อนๆครับ
ผมก็เลยไป ก็มีผมไป นะครับ คนเดียว
ก็ไปในฐานะเป็นเพื่อน แล้วท่านก็พูดถึง
สถานการณ์เรื่องการที่จะกลับประเทศไทย เพื่อ
อยากจะมา เยี่ยมหลานท่านบอกอย่างนั้นที่ท่าน
เล่าให้ฟังนะครับท่านก็บอกว่าท่านจะมาเจ็ตส่วนตัวของท่านนะครับ
นั่งได้ สิบสาม คน มาลงที่ดอนเมืองนะครับที่ท่าน
เล่านะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะไป
ไปศาลแล้วก็ไป ถึงจะไปเข้าคุกอะไรท่านก็ยินดี

อาประพัฒน์เนี่ย บอกแม้กระทั่งเครื่องจะลง ครับ
ตอน สิบนาฬิกาสามสิบนาที สิบ สิงหาคม
ทำงานตอนนั้นคุณทักษิณเป็นนายตำรวจติดตาม

สนิทกันมาตั้งแต่ผมเกิดน่ะสองห้าหนึ่งแปด
เอามาดูท่าทีจากหัวหน้าพักบ้างครับ
วราวุศิลปะอาชาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยยอมรับบอกว่า
เห็นใจเพื่อไทยนะโอ้ภารกิจนี้ไม่ใช่ง่าย
ก็ที่ต้องรับฟังเสียงทุกฝ่ายหาเสียงเพิ่ม
เพื่อโหวตนายกสี่สิงหาคมนี้นะครับ
ซึ่งในส่วนของพักหมายถึงชาติไทยพัฒนา
สนับสนุนหากเป็นไปตามเงื่อนไข

ก็คือนะครับสูตรตั้งรัฐบาลแปดบวก

แต่จุดยืนอย่าลืมนะ
ชาติไทยพัฒนาเนี่ยไม่แตะไม่ต้องไม่แก้ไขเลย

ส่วนกรณีที่มีคลิปของคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ

มาพูดถึงแนวคิดการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะครับ
ที่ที่เมื่อกี้ให้ดูไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
หัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนาว่ายังไงไปฟังครับ

มีทั้งคุณเศรษฐาคุณอุ้งอิ๊ง

นะครับวันนี้เรายังไม่ได้รับสัญญาณ
ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเพื่อไทยจะเสนอท่านใด
นะครับคงต้องรอความชัดเจนจากทางเพื่อไทยก่อนนะครับ

วันนี้ยังไม่ได้ถึงจุดนั้นก็เลยยังไม่อยากจะตีตนไปก่อนไข้นะครับ

นี่คือเสน่ห์ของพรรคขนาดกลางคุณผู้ชม ค่ะ
ที่มีสสสักประมาณสิบกว่าเสียงสิบเสียงเนี่ยนะครับ
คือไปทางไหนก็ได้ นะครับ ใช่
เตรงเตรงรออย่างเดียวรอเทียบเชิญอย่างเดียว
ถ้าฟังจากจุดยืนก็คือจะไม่สามารถอยู่ในสูตรที่มีก้าวไกลได้
ใช่ ใช่เพราะว่าเคยบอกตั้งแต่วันที่ทางเพื่อไทยเอง
เทียบเชิญให้มาที่พัก เมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ครับ อืม